คุณผู้ชมที่เป็นผู้โชคดีทุกท่านอย่างที่บอกว่ารางวัลที่หนึ่ง
เขาก็มีคนถูกหนุ่มสาวคู่หนึ่งเป็นแฟนกัน ถูกนะฮะได้ไปสิบสองล้านเดินทางไปที่ ค่ะ
สอนอไปลงบันทึกประจำวันเสร็จปุ๊บปิดมือถือเลยไม่มีใครติดต่อได้เลย
สอนอแปลว่าในกรุงเทพเหรอสพศรีราชาสพขออภัยอยู่ที่ศรีราชาชนบุรี
นี่ฮะนะเศรษฐีใหม่คนนี้ทราบชื่อเพราะว่าเขาไปหาตำรวจก็เลยทราบชื่อ
ชื่อว่าเขตธวัฒน์แสนรอดอายุ สี่สิบหก ปีนะฮะก็เป็นชาวบ้านตะบนทุ่งสุขระ
อำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรีไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันอันนี้หน้าตาเขานะ
เขาถ่ายรูปเอาไว้ก่อนนะแล้วก็มีสลากินแบ่งรัฐบาลสองใบหมายเลขสาม
นะฮะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเขาถูกสองใบคุณผู้ชมได้ไปสิบสองล้านหน่อๆครับ
ตัวคุณเขมเขตธวัฒน์มากับแฟนสาวบอกว่าเขาไปซื้อลอตเตอรี่มาจากที่ปั๊มน้ำมัน
เป็นปั๊มปรทนะฮะสาขาเก้ากิโลตำบลทุ่งสุขรามันเป็นเลขทะเบียนบ้านเขา
หลังจากสลากกินแบ่งออกมาปุ๊บไปตรวจโอ้โหลมแทบจับเลยถูกรางวัลที่หนึ่งมาสองใบ
ได้เงินสิบสองล้านดีใจจนบอกไม่ถูกหลังจากลงบันทึกประจำวันเสร็จเป็นเศรษฐีใหม่เสร็จสับ
เดินทางกลับพร้อมกับแฟนสาวอย่างรวดเร็วแล้วที่สำคัญปิดมือถือนักข่าวพยายามโทรหา
ติดต่อไม่ได้เลย อยากจะอยู่กันเงียบๆสองคน อืมไม่อยากจะมีญาติเยอะ อืมอะไรประมาณนั้น ค่ะ
อันนี้ที่ชนบุรีนะฮะอีกหนึ่งคนที่เป็นเศรษฐีใหม่รับไปหกล้านที่อุบลราชธานี
แค่หกล้านก็ดีแล้วนะ แปลว่า โชคดีจังเลย เนี่ย ปาดคือหมานแท้ เออโชคดีจังเลย วารินชำราบเหรอ
ร้อยตำรวจเอกพิพัฒน์โคตรทิสารนะฮะเป็นรองสารวัตรปราบปรามสภ.วารินชำราบนะฮะ
เป็นรหัสนามเรียกขานของตัวเขาเอง วารินหกเจ็ด
คาดว่าเป็นสาวที่บ้านท่าที่วารีเหมือนกัน

คนนี้ก็เลยได้มาหนึ่งใบก็ได้ไปหกล้านเช่นเดียวกันนะฮะ
ก็ยินดีกับเศรษฐีใหม่ทุกคนละกันนะครับ